ตามด้วยท่านวันนิวัฒน์สมบูรณ์นะครับ ท่านประธานที่เคารพ
ดิฉันจิราพรสินทุไพรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จังหวัดร้อยเอ็ดเขตห้าพรรคเพื่อไทย เมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ดิฉันต้องขอขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีนะคะที่ได้ ลุกขึ้นมาชี้แจง
ใช้เวลาเกือบหนึ่งชั่วโมงเต็มค่ะเพื่อที่จะสร้างความหวังให้กับพี่น้องประชาชน
แต่ดิฉันกราบเรียนว่าสิ่งที่ท่านได้ดำเนินการมาตลอดระยะเวลาเจ็ดปีที่ผ่านมา
รวมถึงการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฉบับนี้ค่ะ
ดิฉันกลับเห็นว่าสิ่งที่ท่านทำอยู่คือการสร้างความหวังลมลงน้ำแรงให้กับประชาชน
ยิ่งถ้าดูเนื้อในของร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายฉบับนี้นะคะ
จะเห็นว่ารัฐบาลไม่ได้รู้สึกสะทกสถานกับวิกฤตของประเทศ
และยังไม่รู้ถึงสถานการณ์ความเสี่ยงทางการคลังที่กำลังเกิดขึ้น
ถ้าเราไปดูในร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายฉบับนี้ค่ะ
รายจ่ายประจำมีสัดส่วนสูงถึง เจ็ดสิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณรายจ่ายประจำปีทั้งหมด
และมีแนวโน้มที่รายจ่ายประจำนี้จะสูงขึ้นเรื่อยๆจนไปเบียดงบลงทุน
สถานการณ์ความเสี่ยงที่เกิดขึ้นตอนนี้คือรัฐบาลต้องกู้มากกว่างบลงทุนค่ะ
นั่นหมายความว่าเงินกู้ส่วนหนึ่งนั้นถูกกู้มาเพื่อจ่ายงบประจำ
ซึ่งส่วนใหญ่คือ เงินเดือนกับค่าจ้างของพี่น้องข้าราชการ
ดังนั้นสถานการณ์ของประเทศตอนนี้ค่ะโดยเฉพาะในภาวะที่
ถูกผลกระทบจากการระบาดของโควิด สิบเก้า เข้ามาซ้ำเติม
รัฐบาลต้องมีวิสัยทัศน์ในการจัดการปฏิรูปโครงสร้างงบประมาณ
ของประเทศใหม่เพื่อลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น
อย่างเช่นอัตราในผลซึ่งเมื่อวานนี้พลเอกประยุทธ์
ก็ยอมรับแล้วว่ามีมากเกินความจำเป็น และสองค่ะต้องสร้าง
ฐานรายได้เพิ่มในอนาคตซึ่งดิฉันไม่ได้หมายความว่า
ท่านไปเก็บภาษีประชาชนเพิ่มนะคะแต่เป็นการสร้างฐานรายได้ใหม่
ที่เป็นบริบทของตัวเองไทยต้องหารายได้ของตัวเอง
ที่ไม่ใช่เพียงการเป็นฐานรับจ้างผลิต ดิฉันขออนุญาตขึ้นสไลด์ที่
หนึ่งนะคะ ท่านประธานที่เคารพคะเราทราบกันดีว่า
ส่งออกถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ทราบหรือไม่คะว่าการส่งออก
ของไทยสิบอันดับแรกค่ะ มีอย่างน้อย เจ็ดถึงแปด รายการในทุกๆปี
เป็นสินค้าที่มีบริษัทต่างชาติเป็นเจ้าของ สินค้าของไทยโดยเฉพาะสินค้าเกษตรที่
ท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับ
ได้บอกว่าราคาดี ส่งออกดีมาก กลับแทบไม่มีที่ยืนในรายการสินค้าส่งออกสำคัญของประเทศไทยเลย
ข้อมูลจากสำนักงานปลัดกระทรวงพาณิชย์ และกรมศุลกากรค่ะได้ชี้ว่าในกลุ่มบริษัทส่งออกสินค้าจากประเทศไทย
ห้าสิบ บริษัทแรก พบว่ากว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นของบริษัทต่างชาติที่เข้ามาลงทุนโดยใช้ไทยเป็นฐานการผลิตเพื่อส่งออกค่ะ
ขออนุญาตนำสไลด์ลงก่อนนะคะ
ดังนั้นค่ะการส่งออกซึ่งเราบอกว่าเป็นรายได้หลักของประเทศไทยกลับไม่ใช่รายได้หลักของเราจริงๆค่ะ
ซึ่งถ้าเราไปดูในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ
แต่ถ้าเราดูการจัดเก็บภาษีค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นสัดส่วนที่ต่ำมากนะคะ
ประเทศนั้นเราแทบเก็บภาษีไม่ได้เลย
เพราะส่วนใหญ่เป็นบริษัทต่างชาติที่เข้ามาลงทุนโดยได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษี
และเมื่อบริษัทเหล่านั้นเขาได้ผลกำไร
เขาก็จะโอนเงินนั้นกลับไปยังบริษัทแม่ในต่างประเทศ
ท่านประธานที่เคารพค่ะสิ่งที่ประเทศไทยได้รับจากการลงทุนของบริษัทต่างชาติหลักๆคือการจ้างงานค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันเรายังมีต้นทุนอีกมากที่ต้องใช้ไปเพื่อรองรับการลงทุนจากต่างประเทศ
เช่นการสร้างโครงสร้างพื้นฐานต่างๆค่าใช้จ่ายเพื่อที่จะจัดการกับปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้น
ในขณะที่รัฐบาลไม่สามารถสร้างโอกาสให้ไทยได้ประโยชน์จากการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากบริษัทต่างชาติเหล่านั้น
และไม่สามารถสร้างธุรกิจต่อเนื่องได้เลย
ท่านประธานที่เคารพค่ะโลกได้เปลี่ยนไปแล้วค่ะ
งบประมาณที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาใช้ไปกว่า ยี่สิบจุดแปด ล้านล้านบาทตลอดระยะเวลา เจ็ด ปีที่ผ่านมา
ไม่ได้ใช้เพื่อปรับโครงสร้างประเทศให้รองรับสถานการณ์ภายในประเทศและสถานการณ์ของโลกที่กำลังเปลี่ยนไป
แต่ยังเป็นการใช้งบประมาณส่วนใหญ่เพื่อรอคอยการลงทุนแบบเดิมเหมือน สามสิบ ปีที่ผ่านมา
ดังนั้นค่ะสิ่งที่ที่ฉันกำลังจะบอกกับรัฐบาลก็คือว่า
ดิฉันไม่ได้ให้รัฐบาลลดการส่งออกของประเทศค่ะ
แต่ดิฉันขอให้รัฐบาลจัดสรรงบประมาณก้อนนี้
เพื่อทำให้เศรษฐกิจภายในประเทศเข้มแข็ง
และทำให้สินค้าไทยที่มีศักยภาพได้รับการยกระดับขีดความสามารถ
จนกลายเป็นสินค้าส่งออกหลัก มีโอกาสขึ้นแท่นเป็นสินค้าส่งออก สิบ อันดับแรกของประเทศ
แทนที่จะเป็นสินค้าของบริษัทต่างชาติที่เข้ามาใช้ไทยเป็นฐานการผลิตเหมือนที่ผ่านมา
ซึ่งถ้าเมื่อไหร่บริษัทเหล่านั้นย้ายฐานการผลิตออกไป
ประเทศไทยจะประสบปัญหาทันที
ท่านประธานที่เคารพค่ะแล้วอะไรบ้างที่จะเป็นโอกาสของไทยในการขยายฐานรายได้เพิ่ม

ท่านสมาชิกได้อภิปรายชี้ให้เห็นโอกาสในอุตสาหกรรมหลายอย่างแล้วค่ะ
ท่านนายกรัฐมนตรีเมื่อสักครู่นี้นะคะก็ยังได้พูดออกมาเหมือนกันค่ะกับ
ซึ่งก็ตรงกับทางที่ภาคเอกชนเคยเสนอว่า
ตั้งแต่การเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า ค่ะ อุตสาหกรรมภาคการเกษตร ควรเป็นหนึ่งในพระเอกที่ประเทศไทยควรสนับสนุน
ทางกระทรวงพาณิชย์ก็เคย พูดออกมาแถลงข่าวร่วมกันกับกระทรวงเกษตร
หลังโควิด สิบเก้า ผ่านยุทธศาสตร์เกษตรผลิตพาณิชย์ตลาด
คำถามคือรัฐบาลได้จัดสรรงบประมาณเพื่อรองรับยุทธศาสตร์เหล่านี้อย่างเหมาะสมหรือไม่
ขออนุญาตขึ้นสไลด์ที่สองนะคะ
ท่านประธานที่เคารพคะมีอย่างน้อย สี่กระทรวงค่ะที่เกี่ยวข้อง กับการเตรียมความพร้อม
ตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำเพื่อผลักดันอุตสาหกรรมเกษตรรองรับอนาคตหลังวิกฤตโควิด สิบเก้า
ก็คือกระทรวงพาณิชย์ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงอุตสาหกรรม
แล้วก็กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
แต่ว่าพอไปดูนะคะการจัดสรรงบประมาณของปีนี้ค่ะ
พบว่างบประมาณทั้งสี่กระทรวงนี้ค่ะ
รวมกันก็ยังน้อยกว่างบประมาณของกระทรวงกลาโหม
กระทรวงเดียวเกือบหนึ่งแสนล้านบาท
ซึ่งกระทรวงกลาโหมนะคะยังเป็นกระทรวงหน่วยงานที่
ได้รับจัดสรรงบประมาณสูงสุดห้าอันดับแรกของปีงบประมาณ สองพัน
สรุปแล้วงบประมาณที่จะผลักดันการส่งออกสินค้าของไทย
หลังวิกฤตโควิด สิบเก้า ได้รับการจัดสรรน้อยกว่า

รัฐบาลให้ความสำคัญกับความมั่นคงของตัวเอง
แล้วก็ความความมั่นคงนั้นค่ะก็ไม่ใช่ความมั่นคงมั่งคั่งของประชาชน
หรือพลทหารชั้นผู้น้อยแต่เป็นความมั่นคงมั่งคั่งของกลุ่มในพล
ซึ่งดิฉันก็ไม่ได้แปลกใจค่ะเพราะว่า
พฤติกรรมของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ตลอด
หลายปีที่ผ่านมาได้ใช้จ่ายงบประมาณไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็น
พยายามเบียดบังงบประมาณแผ่นดินเพื่อรักษาอำนาจของตัวเองและคณะมาโดยตลอด
รวมถึงการใช้งบประมาณเพื่อตัวเองในคดีเหมืองทองอัครา
ขออนุญาตนำสไลด์ลงก่อนนะคะ
ท่านประธานที่เคารพค่ะประเด็นเรื่องเหมืองทองคาราเกี่ยวข้องกับงบประมาณแผ่นดินในสองส่วน
คือส่วนที่หนึ่งงบประมาณที่ใช้ต้องใช้หากไทยแพ้คดีค่ะ
แล้วก็ในกรณีต้องจ่ายเป็นตัวเงิน
ซึ่งดิฉันสงสัยว่ารัฐบาลจะใช้เงินส่วนไหน

จะเป็นงบกลางหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นการแอบเอาเงินทุนสำรองจ่ายตาม
พรบวิธีการงบประมาณมาตรา สี่สิบห้า ที่เหมือนเป็นการตีเช็คเปล่าอีกใบ
จำนวนสูงถึง ห้าหมื่น ล้านบาทให้พลเอกประยุทธ์ไปใช้โดยไม่ต้องผ่านสภา
ส่วนที่สองค่ะแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่มีคำชี้ขาดออกมาว่าแพ้คดีหรือไม่
ก็มีค่าใช้จ่ายในการต่อสู้คดีที่เบียดบังงบประมาณแผ่นดินไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ขออนุญาตขึ้นสไลด์ที่สามค่ะ
ท่านประธานที่เคารพค่ะอยากดิฉันอยากให้ท่านประธานค่ะได้ดู
หนังสือกระทรวงอุตสาหกรรมลับที่สุดด่วนที่สุดที่
กศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดทับลลิงหนึ่งแปดสี่หกลงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพัน
เรื่องรายงานสถานการณ์ความคืบหน้าการแก้ปัญหาข้อพิพาทระหว่าง
ถึงเลขาธิการคณะรัฐมนตรีลงนามโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะ
ปรากฏว่าในหน้าที่เจ็ดได้มีรายละเอียดของการตั้งกรอบงบประมาณ
เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินการระงับข้อพิพาทระหว่าง
เป็นจำนวนเงิน เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนสามหมื่นบาท
เงินก้อนนี้ค่ะเป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้า
ท่านประธานที่เคารพค่ะไหนพลเอกประยุทธ์บอกว่าจะรับผิดชอบเองค่ะ
แล้วทำไมถึงยังกล้าเอางบประมาณแผ่นดินไปใช้ต่อสู้คดีตัวเอง